อีกเหตุการณ์หนึ่งเราก็ไปตรวจสอบให้เหมือนกันนะครับ

ในท้องถนนนะครับมีรถยนต์คันหนึ่งกับจักรยานยนต์คันหนึ่ง
รถยนต์นี่เป็นคุณป้านะครับจักรยานยนต์ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง

เรื่องของเรื่องคือมนุษย์ป้าสีขาวเนี่ยค่ะที่ขับรถเก๋งเนี่ย เขาบีบแตรไล่มอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขากำลังจอดให้คนข้ามถนนเนี่ยข้ามตรงเนี้ย เออ แต่มนุษย์ป้าที่ขับรถเก๋งเนี่ย
เขาบีบแต่ไล่มอเตอร์ไซค์ที่จอดให้คนข้ามถนน มอเตอร์ไซค์ก็หันไปถามว่าบีบแต่ทำไม
อย่ามนุษย์ป้าเขาก็ชนเลยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วจะขับรถหนีอีก
เจ้าของมอไซค์เขาก็ไม่ให้ไป เนี่ยค่ะ ดูนะความเป็นมนุษย์ป้านะ
เนี่ย ความเป็นมนุษย์ป้า
ก็ตามที่คนที่ถ่ายคลิปแล้วก็ไปลงในสังคมออนไลน์เนี่ย
บรรยายเอาไว้เลยนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับ
หน้าห้างแห่งหนึ่งแถวบางรักนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นจุดทางม้าลายด้วยที่อยู่หน้าห้างนะฮะ
รถเก๋งสีขาวไปชนจักรยานยนต์เพราะจักรยานยนต์จอดให้คนข้ามถนนตรงทางม้าลาย
แล้วบีบแร่ไล่ จักรยานยนต์ จักรยานยนต์ก็เลย ลงไปถามว่าบีบทำไมมอเตอร์ไซค์ก็หันไปถามว่าบีบแตรทำไม
เขาเลยชนใส่เลยนะครับคนขับสามล้อแถวนั้นนะครับ
เห็นเหตุการณ์ด้วยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นยี่สิบเมษายน
ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยนะครับรถสองคันเนี่ยเหมือนกับ
เบียดแล้วก็บีบแร่ไล่กันมาก่อนแล้ว ค่ะ
ตั้งแต่สี่แยกใต้สะพานตากศิลป์ก่อนถึงจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตรนะครับ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่พี่โชเฟอร์สำล้อเขาเล่าให้เราฟังนะครับ
มาเกิดตรงนี้จะมีคน ข้ามทางมาลายแล้ว มอไซค์ก็เบรก

ชนกัน ลักษณะการชนแบบตั้งใจชน
ว่ามันมันเฉียวด้วยเพราะว่าเบรกกระทันหัน ก็น่าจะเบรกกระทันหันครับผม
แต่ว่ามีเรื่องกันมาก่อนนะครับ มีมีครับผมมีมาจากใต้สะพานนะครับ
ช่วงนักเรียน มันจะ ตรงนี้ก็จะเยอะ นักเรียนอาจจะเยอะ
ค่อนข้างเยอะ แล้วเหตุการณ์เหมือนเหมือนที่ผมเอาคลิปให้ดูนี่มีบ่อยไหมครับ
ที่บอกว่ารถคันใหญ่ชอบบีบแต่ไล่รถ อ๋อมี
มีบ่อยตรงฝั่งนู้นบางทีกระทบกระทั่งกันเยอะแยะ
ขนาดรถเมย์กันเองสายเจ็ดห้ากับสายหนึ่งมันยัง
มันยังทะเลาะกันเองเลย ทะเลาะกันเองเลยจะตีกัน
มีตรงนี้เยอะบางทีมาจอดปีบตาไล่
ก็พูดพูดพูดมาถึงนู่นนะ เยอะแยะเลย
เอาเป็นว่าหลังจากเหตุการณ์จบลงเนี่ย
ที่เราตรวจสอบไปที่สนยานวาเจ้าของท้องที่นะฮะ
ทั้งสองฝ่ายต่างก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ทั้งสองฝ่ายแล้ว